ในกรณีเส้นทางการเงินของขบวนการพนันออนไลน์ที่มีมินนี่
ที่เขาขยายผลต่อไปถึงตำรวจแปดนายเนี่ย
คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เนี่ยเคยออกมาพูดถึงข้อมูลบอกว่า
เส้นทางการเงินตรงนี้เนี่ยมันมีไปถึงนักข่าวด้วยนะ
ตำรวจชุดทำคดีก็บอกว่าแหม่มันก็มีข้อมูลอยู่
เดี๋ยวต้องไปไล่สอบสวนขยายผลก่อน
วันนี้ บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรนะฮะ
นักข่าวก็เลยถามถึงความจริงบิ๊กโจ๊กเนี่ยให้สัมภาษณ์กับพี่ยุทธคุณสรยุทธ์
ในรายการกรรมกรข่าวตั้งแต่เมื่อช่วงเช้า

ใช่ค่ะบอกว่าให้เงินจริงแต่ก็เหมือนกับดูแลให้ไปกินข้าวให้ไปเติมน้ำมัน
ก็เห็นใจนักข่าวมาทำงานเงินเดือนน้อย
วันนี้นักข่าวไปเจอช่วงสายตอนที่กำลัง บิ๊กโจ๊กได้คุยเรื่องเปิดเผยตัวของทีมทนายความ
คือทนายนัญชัยเนี่ยก็เลยถามเรื่องนี้ด้วยนะฮะ
โจ๊กยอมรับว่าให้เงินนักข่าวจริงนะฮะเป็นนักข่าวบางคนที่ตามไปทำข่าว
บางทีเขาไปอย่างเช่นต้องไปต่างจังหวัดติดต่อกันสี่ห้าวัน
ก็ให้เขาไปสักหมื่นนึงเพื่อให้ไปกินข้าวกันในทีมงานสี่ห้าคนของเขา
หรือว่าเงินต่างที่ให้ไปในบางครั้งบางคราวนะครับ
ซึ่งบิ๊กโจ๊กยืนยันว่าไม่ใช่เงินสินบนนะนักข่าวไม่เคยมาขอไม่เคยมาไถ
แต่ตนเนี่ยรู้ดีว่านักข่าวเงินเดือนน้อยก็เลยควักเงินส่วนตัวให้ไปเพื่อเป็นค่าอาหาร
หรืออย่างเช่นจุดที่เป็นที่ทำงานของบิ๊กโจ๊กคือสโมสรตำรวจวิภาวดี
เป็นศูนย์บัญชาการของรองพบตรตรงนั้นเนี่ยนะฮะ ซึ่งบิ๊กโจ๊กบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยก็สั่งข้าวกล่อง
วันละสองร้อยกล่องนะฮะ ตกเดือนหนึ่งก็สองแสนห้านะฮะ ซึ่งเป็นการเลี้ยงข้าวทั้งตำรวจและนักข่าวทุกคนที่มาทำงาน
ยืนยันว่าเงินทุกบาทเป็นเงินส่วนตัว ไม่เคยเบิกเงินหลวง ไม่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ สามารถตรวจสอบได้
คนก็เกิดคำถามแล้วค่ะว่าโอ้โหต้องเอาเงินส่วนตัวเยอะขนาดนี้มาทำงานแล้วเงินเดือนตำรวจเดือนละเท่าไหร่
นี่เขากำลังขยายผลไปถึงเรื่องของนักข่าวเลยโอ้โหทีนี้มันต่อยอดเยอะเลย ใช่ค่ะ
คุณอัจฉริยะเองก็ออกมาบอกนะบอกที่หมายถึงเนี่ยมันคือเงินจากบัญชีม้าของมินนี่
ที่ไปยังนักข่าวไม่ใช่เงินของบิ๊กโจ๊กที่ให้นักข่าวหรือว่าซื้อข้าวให้นักข่าว
ขณะเดียวกันนะครับทนายอนัญชัยชายเดชนะครับท่านก็บอกว่าการที่บิ๊กโจ๊กให้เงินนักข่าวเนี่ย
นั่นคือเรื่องของการให้สินน้ำใจ การให้เงินหรือซื้อข้าวให้นักข่าว
มันก็ไม่ต่างกันถ้ารับเงินแล้วมีความผิดงั้นนักข่าวที่กินข้าวจากบิ๊กโจ๊กก็ต้องผิดด้วย
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปหากนักข่าวคนไหนถูกดำเนินคดีจากกรณีนี้ให้มาบอกจะสู้คดีให้
มไปนะครับ คือผมก็ไม่ได้ไปดูแลเขาหมดอะนะผมก็ให้เขาหมื่นหนึ่งนะเขาก็ไปกินข้าวกันสามสี่คนที่ผมมองว่ากับสี่ห้าวันมันไม่ได้มากแต่ผมก็แต่ทุกครั้งเวลาให้เขาก็บอกว่าทางช่องให้มาแล้วนะเออนะครับผมก็เห็นว่านักข่าวน้องๆเหล่านี้ เขาไม่เคยมาไถผมอย่างนี้ว่ะนะเขาไม่เคยมาขอเงินผมผมให้แค่
ตำรวจให้เคสนี้มันจะผิดตรงไหนอะ ผมถาม อืม ใช่
เหมือนเหมือนผมเป็นสารวัตรอยู่ชมบุรีเมื่อก่อนผมเรียกสื่อ
นะเฮ้ยน้องเอาไปห้าร้อยค่ามารถสามร้อย ค่ามารถแต่มันไม่ใช่เป็นสินบนเนี่ย
นักข่าวเนี่ยที่ที่ที่เขาจะขอตรวจสอบเนี่ยผิดข้อหาอะไรเลยครับ
ข้อหาอะไรรับสินบนเหรอครับมันไม่ใช่
เขาให้มาเนี่ยไปให้สินน้ำใจก็คือเอาไปกินข้าวกัน
พวกนี้นี่ไม่ชื่อว่าเป็นการให้สินบนนะครับ
มันไม่มีการผิดข้อหาแล้วผมว่าคุณจะดำเนินข้อดีข้อหาอะไรครับ
เดี๋ยวก็โดนอีกแล้วครับพนักงานสอบสวนที่จะมา เอานักข่าวเนี่ย
บอกผมมานะ ถ้าใครโดนคดีเนี่ย บอกผมมาเลยเดี๋ยวผมจะช่วย
แต่เหมือนตำรวจที่ทำคดีบอกว่าก็จะมีการเรียกนักข่าวที่รับเงิน
ที่มันมีเส้นเงินไปเชื่อมโยงกับบัญชีม้า
ที่มันจะไปเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของเว็บไซต์พนันออนไลน์เท่านั้น
ถ้ารับเงินจากส่วนตัวของบิ๊กโจ๊กอย่างนี้
เขาก็ไม่ได้เรียกไปสอบหรือว่าไม่ได้จะดำเนินคดีอะไร
มันคนละส่วนกันแต่ในอีกมุมนึงเนี่ย
สมาคมนักข่าวหรือสภาวิชาชีพนักข่าวอย่างนี้ค่ะ
เขาก็ตรวจสอบอยู่นะเขาก็บอกว่าก็จะให้ต้นสังกัดของ
นักข่าวคนนั้นดำเนินการในการลงโทษเอาเอง
คือเรื่องแหล่งข่าวกับนักข่าวกับสื่อมวลชนเนี่ย
คือเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันก็โอบอ้อมอารีต่อกันได้
แต่เรื่องบางเรื่องมันก็ไม่ได้จริงใช่ไหม
ไม่ควรจะมาให้นักข่าวนักข่าวก็ไม่ควรรับด้วย
ใช่ไหมเพียงแต่ว่าที่บิ๊กโจ๊กพูดเนี่ยคือเรื่องส่วนตัว
แต่ที่เขาถามเนี่ยเขาถามเรื่องเรื่องเส้นทางการเงินเนี่ย
ของมินนี่เนี่ยพนันออนไลน์เนี่ยมันมีไปถึงนักข่าวด้วยจริงหรือเปล่า
ค่ะแต่บิ๊กโจ๊กบอกว่าผมเคยให้เงินนักข่าวเป็นเงินส่วนตัว
ค่ะทีนี้มันเลยคนละส่วนกันเลยเป็นสองกลุ่มเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าทางตำรวจที่ทำคดีบอกว่ามันมีจริง
ที่นักข่าวได้รับเงินแล้วเส้นเงินมันโยงไปถึงบัญชีม้า
แล้วก็โยงไปถึงเว็บพนันออนไลน์ก็คือจะเรียกแค่ส่วนนั้นมาสอบ
ครับ ทีนี้เมื่อตอนเย็นค่ะประมาณสักห้าโมงเย็นที่ผ่านมานะคะ
รวมถึงตำรวจทั้งแปดนายที่ถูกออกหมายจับแล้วก็ได้รับการประกันตัวออกมาเนี่ยค่ะ
ให้ไปพบที่สำนักงานทนายความของทนายอนัญชัยชายเดช
คือนี่ตอนที่บิ๊กโจ๊กไปถึงก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอะไร
บอกแค่ว่ากำลังใจยังดีอยู่
แล้วก็เข้าไปในสำนักงานทนายความเพื่อไปคุยกับทนายอนัญชัย
สักพักหนึ่งตำรวจทั้งแปดนายก็ทยอยเดินทางมานะคะ
ที่เป็นตำรวจลูกน้องคนสนิทคนใกล้ชิดบิ๊กโจ๊ก

พอเจอนี่พันธุ์ตำรวจโทคริสพยายามจะถาม
ก็ไม่ได้ตอบอะไรนักข่าวก็เดินเข้าสำนักงานไป

ในเรื่องของรูปคดีเรายังไม่ได้มีการพูดคุยกันในรายละเอียด
แต่คุยกันกว้างไม่ได้หนักใจในเรื่องของคดี
แล้วก็ให้กำลังใจตำรวจทั้งแปดนาย
ให้เปิดหน้าสู้นี่นะคะ
ให้เปิดหน้าสู้กันไปเลย
ตอนนี้ตั้งทีมทนายความของทนายอนัญชัย
เพื่อดำเนินคดีทั้งแพ่งอาญา
หรืออาจจะมีสารปกครองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ คือเป็นเรื่องใหญ่มาก
ใครจะเป็นใครเนี่ยไม่สนนะสนอย่างเดียวคือ ถูกและผิดนี่นะคะ
ทีนี้ทนายอนัญชัยบอกว่าคุยกับตำรวจทั้งแปดนายแล้ว
ตำรวจทั้งแปดนายก็ยืนยันว่าไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรผิด
เรื่องที่กล่าวหาว่ามินนี่ที่เป็นเจ้าแม่พนันออนไลน์เนี่ย
คือถามว่าเรื่องนี้ตำรวจอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้
ตอนที่มีภาพร่วมงานอะไรกับมินนี่เนี่ย
แต่ถามว่าถ้าไม่รู้แล้วได้เงินมา
แล้วคนที่รับเงินเอาเงินไปจ่ายให้พ่อค้าแม่ค้า
ตำรวจต้องตามไปจับพ่อค้าแม่ค้าด้วยไหม

นายอนัญชัยบอกว่ามันไม่ใช่นะมันไม่น่าจะใช่แบบนั้น
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เปิดเผยต่อสาธารณชน
คือเหมือนกับมันเป็นความลับของทางราชการนะ
ใครเอามาเปิดเผยเรื่องของเส้นเงิน
โยงไปคนนั้นโยงไปคนนี้จากมินนี่ไปตรงนั้นตรงนี้เนี่ย

เอาข้อมูลอย่างนี้มาเผยแพร่กับนักข่าวได้ยังไง
นักข่าวก็นำเสนอข่าวไป
ทนายอนัญชัยบอกว่าใครที่นำข้อมูล
ที่เป็นความลับของทางราชการมาเปิดเผยเนี่ยนะ

อยากให้ระวังตัวเช็คบินย้อนหลังแน่นอน
งานนี้ไม่มีมวยล้มต้มคนดู
ฝากไปถึงบุคคลบางคน
ที่เอาข้อมูลส่วนบุคคลรวมถึงข้อมูลทางราชการไปเผยแพร่
ทนายอนัญชัยบอกว่าผมเอาตายแน่
นี่ค่ะ ก็บอกว่าจะทำอะไรให้ระวัง
ถ้าทำในสิ่งที่ถูกต้องมันก็ดี
อย่าทำในสิ่งที่ถูกใจก็แล้วกัน
เมื่อมาสู้กับผมแล้วจะรู้ว่านรกมีจริง ข้อมูลที่คุณดูดมาเนี่ย สิ่งที่เปิด
ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นความลับของราชการทั้งนั้นเพราะว่าข้อมูลที่คุณดูดมาเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่สอทเขาเป็นคนดูดมาและคุณเอาข้อมูลเนี่ยไปให้คนคนหนึ่งเนี่ย
มาเผยแผ่ มาเผยแพร่ให้สื่อมวลชนเนี่ยได้อย่างไรเขาเป็นโฆษกสตชเหรอครับ ถ้าเป็นโฆษกจะได้รู้ไง นะครับเพราะฉะนั้น ชุดพนักงานสอบสวนสอชทั้งหมด

ไม่มีมวยล้มต้มคนดู เอาคือเอานะครับ
ก็คือเราหลังพิงเชือกกูสู้แหลกเลย
แต่ไม่ได้สู้แต่หัวชนฝานะครับ
เราสู้แบบผู้มีปัญญาชน
ทีนี้ค่ะตำรวจคนสำคัญพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยรองผู้บังคับการ
กองบังคับการสนับสนุนทางเทคโนโลยีภาคสี่ท่านนี้นะคะ

ในรายการเปิดปากกับภาคภูมิเดี๋ยวให้ได้ฟังกัน
เพราะว่ามีหลายประเด็นที่น่าสนใจมากจริง
แต่ที่บอกว่าเป็นคนสำคัญก็เพราะเนี่ยค่ะรูปภาพขวามือเนี่ยค่ะ
ที่มีภาพถ่ายคู่กับมินนี่อยู่หลายภาพนะคะ
ก็บอกว่ายอมรับค่ะว่ารู้จักกับมินนี่จริง
แต่ไม่รู้ว่ามินนี่ทำธุรกิจอะไร
ตนผิดเองที่ไปสนิทสนมกับมินนี่
รู้จักกับมินนี่ตั้งแต่ปีหกสาม
เพราะเป็นผู้กำกับเมืองเลยก็เลยรู้จักกับแม่มินนี่
ส่วนที่มีข่าวว่าโอ้โหที่มินนี่เจ้าแม่พนันออนไลน์
ได้รับการประกันตัวเนี่ยคือไปช่วยมินนี่หรือเปล่า
บอกว่าอุ้ยจะไปช่วยได้ยังไง ไปช่วยไม่ได้หรอก
การประกันตัวเนี่ยเป็นอำนาจของศาลนะ
ที่จะให้ประกันตัวหรือปล่อยตัวชั่วคราวหรือเปล่า

ว่ากันไปตามกฎหมายยืนยันว่าไม่เคยไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์
และไม่เกี่ยวข้องกับบัญชีม้าค่ะครับ
ก็ทางพันตำรวจเอกภาคภูมิก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้
พร้อมกับทนายนัญชัยกับบิ๊กโจ๊กเมื่อช่วงเย็นนะนะ
แต่ผมได้คุยเนี่ยเมื่อช่วงบ่ายในรายการเปิดปากกับภาคภูมิเนี่ย
จะคุยได้เยอะแล้วก็ละเอียดหน่อยนะฮะถามหลายเรื่อง
เรื่องความสัมพันธ์กับมินนี่ เรื่องเส้นทางการเงินตกลงยังไงบัญชีม้า
ที่ถืออยู่แล้วมินนี่โอนเงินเข้ามาแล้วต่อเป็นทอดไปเนี่ย

กลายเป็นว่าจากความสัมพันธ์ของของพันเอกภาคภูมิกับมินนี่
ทำให้บิ๊กโจ๊กเนี่ย มันเหมือนถูกเตะตัดขาในการเลือกผบตรเลย
เดี๋ยวมาฟังนะฮะ หลังสองทุ่มนะครับ